สองคลิปของเสียแป้งที่เขาส่งมา
แล้วก็พูดถึงความในใจอะไรต่างนานาเนี่ย

ถามว่าเออมันจะแปลความได้ยังไงบ้าง
ทีมข่าวของเราก็พยายามวิเคราะห์เยอะเลยค่ะ
อุ๋ยวิเคราะห์ต้นปามวิเคราะห์รั้วลวดน้ำวิเคราะห์สถานที่ต่าง
ก็ต้องถามคนที่เขาแบบแม่ มีความรู้แล้วก็เชี่ยวชาญด้านการเป็นสายสืบแล้วฮะ
คุณผู้ชมครับเราได้คุยเรื่องนี้กับดาบตำรวจชัยวัด เซ่งนุ้ยนะฮะ
หรือว่าชาวบ้านเรียกจ่าชัยวัฒน์นี่นี่ฮะนี่เป็นอดีตตำรวจมือปราบนะครับ
เป็นนักสืบชื่อดังของทางภาคใต้ ปราบจอมโจรไข่หมูกมาแล้ว
นี่นะฮะ คือจ่าชัยวัดเนี่ยเป็นคนจับจอมโจรไข่หมูกนะฮะ
จ่าชัยวัดได้ถอดรหัสคลิปเสียแป้งทั้งสองคลิป
โดยบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบอกว่าตัวเองเนี่ย
เสียแป้งว่าเป็นเหมือนกับหลานคนหนึ่งเป็นคนใต้เหมือนกันนะครับ
คลิปแรกเสียแป้งอัดคลิปในสวนปาม
คือถ้าเกิดดูจากต้นคลิปเลยเนี่ยเสียแป้งพูดว่าสวัสดีชาวไทย
นั่นหมายความว่าเสียแป้งไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้ว
โอ้โหประโยคแรกป ระโยคเดียวรู้เลยใช่ไหมคะ? อ่า
สวัสดีชาวไทยมันเหมือนกับตัวเราอยู่แดนไกลหรือยังไง
อาจจะไม่ได้อยู่ไกลมากอาจจะอยู่แบบชายแดน
เสียแป้งอาจจะหลุดปากออกมาด้วยเหมือนกับว่าตัวเองตัวเองแบบ
มันไม่ได้อยู่ที่เขตแดนไทยไง เลยสวัสดีชาวไทย ค่ะ
เรื่องของปาล์มต้นปามที่อยู่ข้างหลังเสียแป้งเนี่ย
จ่าชัยวัดบอกว่าปาล์มลักษณะแบบนี้ความจริงก็มีหลายพื้นที่
ประเทศเพื่อนบ้านก็มีต้นปามลักษณะแบบนี้
คลิปสองที่เสียแป้งอัดมานี่ฮะเหมือนกับอยู่ในบ้านอะ
ข้างหลังเหมือนมีประตูบ้านใช่ไหมฮะ
คลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ดูเรื่องโลเคชั่นนะฮะ
จ่าชัยวัดบอกว่ามันทำให้เห็นชัดเลยว่าตัวเสียแป้งเนี่ยปลอดภัยดี

หนีการจับกลุ่มอยู่ในป่าอยู่ในเขาตั้งนานหลายวันนะคุณเขียนมาสอน สภาพไม่เป็นแบบนี้หรอกพี่อุ๋ยดูนักข่าวเราสิสะบักสะบอมเลยขนาดลงไปทำข่าวไม่ได้ไปหนีใครนะ ใช่ไหม
ทั้งไกลทั้งใช่ไหมลงพื้นที่กันไปเนี่ยนี่แต่ว่าเสียแป้งเนี่ยจ่าชัยวัฒน์บอกรอยขีดขวนยังไม่มีเลย
แสดงว่า ถ้าเกิด ไม่ยอมในเงื่อนไขเนี่ยตำรวจยังไงก็จับเสียแป้งไม่ได้
ต้องอยู่ในที่ปลอดภัยมากนอกจากเสียแป้งจะยอมมอบตัวเอง
คือเหมือนกับบอกว่าถ้าจะจับฉันเนี่ยยากแน่เป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ
ทีนี้เนี่ยการอัดคลิปออกมาทั้งสองคลิปทางจ่าชัยวัดก็มองว่า
เสียแป้งต้องการทำให้ประชาชนบางส่วนเนี่ย ที่ไม่พอใจกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
ยืนอยู่ข้างเสียแป้ง สวนปาล์มอะไรไม่รู้ตรงไหนก็แล้วแต่แหละ อยากอยากแกบอกว่าเฮ้ยอยู่ในป่านี่แหละ มึงก็มาเถอะแต่งกูไม่ได้หรอก แต่พอมาอีกวัน ก้าวไปอยู่ในบ้านเนี่ย แล้วบ้านมันติดแอร์ไม่ดูดีดิ มันไม่ได้เหมือนกันดับมันอยู่ยังไงล่ะตรงนั้น
จะสื่อบางอย่างให้เห็นก็ได้ แต่เขาก็ไปหลุดขึ้นคำหนึ่ง
บอกว่าสวัสดีพี่น้องชาวไทยนะ แสดงว่า ไอ้เจ้าแป้งมันนั่งไล่อยู่ที่ประเทศอะไรนะ
ได้มาคิดถึงคนไทยแต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้มันมันไม่จำเป็นต้องไปพี่น้องชาวไทยหรอก
สำหรับการที่เสียแป้งเลือกใช้วิธีนี้นะครับอัดคลิปออกมาอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ทางดาบตำรวจชัยวัดบอกว่าแบบนี้มันคือวิธีโจรแบบนักการเมืองนะฮะ
เป็นการเล่นจิตวิทยาแบบล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะเสียแป้งเนี่ยถูกต้อนให้จนมุม
และตัวเสียแป้งก็เป็นนักต่อสู้เป็นคนชอบเสี่ยงกล้าได้กล้าเสีย
เป็นคนไม่ยอมคนที่สำคัญเคยลงเล่นการเมืองท้องถิ่นด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะมีการเจรจาต่อรองมีการแฉกลับกัน
ซึ่งถ้าตำรวจทำตามเงื่อนไขเนี่ยนะฮะเชื่อว่ายังไงเสียแป้ง ก็น่าจะยอมมอบตัว
แป้งนี่ เป็นวิจีโจรแบบนักการเมือง
วิธีชนแบบนักการเมืองคืออะไรคืองูเห็นนมไก่และไก่เห็นตีนงูนั่นแหละ
พอมันเป็นอย่างนั้นปั๊บแต่เขาโดนต้อนในจนมุม
เขาก็พูดให้ว่า ฉันกับเธอก็ภาษานู่นก็บอกอุปัตตวะอุปัตตวะก็คืออุบาทอะ
เหมือนกันแหละ ต่างคนต่างอุปัตวะกัน
ผีกับโลงมันอยู่อยู่คู่กันนั่น แต่พออยู่มาอยู่มา ไอ้ผีที่ตายแล้ว
ลุงไม่ยอมให้มันใส่อย่างเงี้ยมันมันก็ต้องเจกันหน่อยว่าลุงเป็นยังไงก็ต้อง
สุดท้ายนะฮะดาบตำรวจชัยวัฒน์ที่บอกว่าก็มอง เสียแป้งเหมือน กับหลานคนหนึ่ง นะ เป็นหนี้กี่ ดวงจบ นะครับ
อยากฝากถึงเสียแป้งให้มอบตัวเพราะถ้าถูกจับหรือมอบตัวก็ติดคุก
แต่จะได้ออกมาอายุยังน้อยนะฮะลูกเมียก็มีแต่ถ้าเลือกหนีหรือว่ายอมตายจะไม่ได้เจอหน้าลูกเมีย
ไม่ได้อยู่กับคน ที่รักอีกเลย อ่า อันนี้เป็นการ วิเคราะห์นะ เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะขา ก็จะบ่อย ปัสสาวะก็ไม่ ค่อยสบายเหมือนกัน แหละ